หญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบเก้าปี
ยืมเพื่อนยืมเงินเพื่อนเยอะแยะไปหมด
ค่าเช่าห้องที่เช่าอยู่แถวชนบุรีก็ติดค้างอยู่

อยู่ดีเห็นพี่สาวของเขาเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ก
ล่ำลาน้องสาวบอกน้องสาวตายแล้วพร้อมกับลูกในท้อง

นี่ฮะเห็นไหม พี่สาวโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกจากไปอย่างสงบบอกคิดเลยว่าน้องตัวเองจะทำแบบนี้
ถึงกับเข่าอ่อนเหตุการณ์บอกคาดคิดไปสบายไปสบายเด้อน้องพี่
ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ทั้งแม่และลูก
นี่ฮะเท่ากับว่าโอ้โหเธอตั้งท้องอยู่แล้วเธอเสียชีวิต
เมื่อสองวันก่อนนะฮะทุกผู้ชมครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนก็หลายคนก็เข้าไปแสดงความเห็น
ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเธอชื่อใบเฟิร์นนะเพื่อนก็พยายามติดต่อไปหาพี่สาวของใบเฟิร์น
เพราะว่าโพสต์ว่าน้องสาวตายพี่สาวก็ให้คำตอบเพื่อนแต่ละคนไม่ตรงกัน
ที่ชนบุรีนะ ปัจจุบันเขาอยู่ชนบุรีนะบางคนก็พี่สาวก็บอกเพื่อนบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาศพไปบ้านแม่ที่หนองบุรมภูแล้ว เพื่อนก็โทรไปหาแม่ของใบเฟิร์น
เพื่อจะขอพิกัดจะไปร่วมงานศพใบเฟิร์น แม่บอกเอ้าใบเฟิร์นตายเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เพื่อนอีกคนนึงโทรไปหาพี่สาวใบเฟิร์น พี่สาวใบเฟิร์นบอกอ๋อเดี๋ยวจะเอาศพใบเฟิร์นไปที่บ้านที่จังหวัดชายภูมิ
เพื่อนก็โทรไปหาพ่อ ที่อยู่ชัยภูมิเหมือนเขาอยู่คนละจังหวัด พ่อก็บอกเอ้า
นี่ลูกสาวตายเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยบอกเหมือนแม่เลย เออไปไปมามาเพื่อนเขาเลยมาต่อจิ๊กซอกัน ค่ะ
เพราะว่าใบเฟิร์นก็ยืมเงินเพื่อนหลายคน ถึงจับโป๊ะได้ว่าเอ้า ไม่ได้ตายนี่ อ้าวตายทิพย์ ตายทิพย์ แล้วก่อนจะตายทิพย์เนี่ย
ก็ยังไม่เห็นมีทีท่าว่าจะท้องจะท้องอะไร แล้วอยู่ดีมาตายได้ยังไงนี่อันนี้เพื่อนที่ส่งแชทไปหาพ่อของใบเฟิร์นนะ นี่
แล้วบอกนี่เพิ่งโทรไปหา ไปหาพ่อมา
นี่นะฮะ หลอกว่าตายเนี่ยนะเอาจริงเป็นห่วงสภาพจิตใจพ่อแม่เหมือนกันนะที่เพื่อนทักไปถามถ้าพ่อแม่ช็อกขึ้นมาทำไง
คือพ่อกับแม่เนี่ยก็บอกไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกสาวตายนะฮะแชทตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยไปตามเรื่องนี้หน่อยนะเพราะว่าเอ๊ะยังไงเนี่ย
เป็นหนี้เป็นสินแล้วมาตายทิพย์แล้วทำไมพี่สาวไปโพสต์ว่าน้องสาวตาย
นี่นะฮะได้เจอกับแก้วนะแก้วที่เป็นเพื่อนของใบเฟิร์นนะครับ
แก้วอายุยี่สิบสี่แล้วแต่ว่าใบเฟิร์นอายุสิบเก้านะสาวที่ตายทิพย์
แก้วบอกว่าตอนที่เห็นพี่สาวของใบเฟิร์นโพสต์เรื่องใบเฟิร์นเสียชีวิตเนี่ย
สงสัยตั้งแต่รูปหน้าศพแล้วที่ตั้งอยู่หน้าศพอะ
เพราะว่าในรูปเนี่ยมันมีแต่วันมรณะหรือวันตาย
มรณะยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพัน
ปกติมรณะเนี่ยมันต้องคู่กับชาตะนะวันเกิดเนี่ย
แต่ทำไมไม่มีชาตะ อืม ก็เลยไปถามพี่สาวใบเฟิร์นที่เป็นคนโพสต์นะว่าเออ

อยู่วัดไหนอะไรยังไงจะไปร่วมงานศพหน่อย
ถามไปถามมากลายเป็นว่าถูกด่าฮะ มึงว่าคนอื่นบ่ได้หนังสือมึงสลาดตายแหละ มึงบ่แน่จริงมึงบ่ต้องโทรมาแล้วมึงมึงแน่จริงมึงโทรมาเลย
คำถามก็คือว่าเอาแล้วทำไมใบเฟิร์นต้องทำแบบนี้

ว่าสงสัยเป็นเพราะว่าเรื่องยืมเงินเพื่อนหลายคนนี่แหละ
หนี้เพื่อนหลายคนเหลือเกิน เพื่อเอามาใช้จ่าย
นี่เราก็ถามว่าทำไมใบเฟิร์นจะใช้จ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
ถึงขั้นขนาดนี้เลยเหรอต้องแบบหนีหนี้ด้วยการแบบสร้างเรื่องตายทิพย์เลยเหรอ
เพื่อนบอกว่าใบเฟิร์นเนี่ยเขามีนิสัยอยากเป็นสาวทรงซ้อ
ท่านผู้ชมรู้จักสาวทรงซ้อไหมฮะ

หญิงสาวที่ต้องการจะอัพเกรดตัวเองขึ้นมา สวมสร้อยเส้นใหญ่
ไปเสริมหน้าอกไปแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่ง
ตาแล้วก็จะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ไปขายของออนไลน์หรือว่าทำแชร์อะไรต่างๆนานาอะไรประมาณอย่างเนี้ยอันนี้ที่ทางโลกโซเชียลเขาเขาลงกันไว้นะว่าสาวทรงซ้อคืออะไรก็คืออยากจะดูเหมือนกับมีเงินมีทองขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดูแบบมีเงินมีทองขึ้นมานะฮะเนี่ยเพื่อนบอกใบเฟิร์นเขาอยากเป็นสาวทรงซ้อ แต่
มายืมใช้คนนี้ยืมคนนี้ต่อไปยืมคนนั้นอีกจนหาเงินใช้หนี้ไม่ทันหมุนไม่ทัน ห้องเช่าที่เช่าอยู่ก็ไม่ได้จ่ายค่าห้อง
เขาบอกว่าเขากลับบ้านที่หนองบัวลำพูค่ะแต่ว่าคนที่โพสต์ก็คือเขาอยู่ปทุมนี่แหละค่ะ เราก็เลยสงสัยว่าคนที่อยู่ปทุมกับคนที่อยู่กรุงเทพเขาจะไม่เห็นศพกันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอ ใบเฟิร์นหมุนเงินไม่ทันก็คงไม่รู้
จะทำยังไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ายอดหนี้เท่าไหร่อะไรยังไงนะ
ก็เลยไปบอกพี่สาวให้ช่วยหน่อยช่วยด้วยการโพสต์นี่แหละว่าเธอตายแล้ว
กับลูกในท้องด้วยถ้าใบเฟิร์นอยากชี้แจงอะไรก็บอกมานะ
วันนี้เราก็พยายามติดต่อทั้งวัน นี่นะท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เราได้ไปที่ห้องเช่าของใบเฟิร์นนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
นี่ห้องเช่าที่นี้นะครับเฮียโต้งนี่เป็นเจ้าของห้องเช่า
เฮียโต้งบอกว่าใบเฟิร์นเนี่ยมาเช่าอยู่ที่นี่สามสี่เดือนนะค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟ
รวมแล้วตกเดือนละสองสามพันบาทเนี่ยใบเฟิร์นจ่ายช้าค่ะต้องตามทุกเดือนนะ
จนกระทั่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาใบเฟิร์นไม่จ่ายเลย
รวมแล้วทั้งหมดค่าห้องสองพันแปดร้อยแปดสิบบาท แล้ววันที่มาย้ายออก
ยังโกหกเฮียโต้งเอาไว้บอกไม่ต้องห่วงนะเฮียเดี๋ยวพี่ชายจะโอนเงินมาให้
แล้วก็หายไปเลย มารู้ข่าวอีกทีก็คือมีคนโพสต์ว่าใบเฟิร์นตายแล้ว เออ อืม
อ คือเฮียโต้งบอกผมได้ยินข่าวทีแรกเนี่ย
ผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเขาจะตายจริง มันเหมือนการสร้างเรื่องเพื่อหนีหนี้มากกว่า
แต่งตัวดี ดูมีเงินไหม ไม่รู้ไม่ไม่มีหรอก อืม เพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานอะ อ้าว
คุณผู้ชมครับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราติดต่อคุยไป กับเจ้าหนี้ของใบเฟิร์นคนหนึ่งนะฮะ

โอ๊ตบอกว่าอึ้งกับความพยายามของใบเฟิร์นจริงถึงขนาดยอ
กี้หน่อยได้ไหมที่โอ๊ตโพสต์เอาไว้ บอกซ้อครับ ช่วยโอนเงินให้ด้วยนะครับ
วงเล็บทรงซ้อ เดี๋ยวจะอายเอานะครับ หลังจากที่มีข่าวอันนี้อันนี้ก่อนที่มีข่าวว่า อืม
เฟิร์นตายสิใช่ไหมเพราะว่าเขาโพสต์เมื่อสิบพฤศจิกายนอ่าแต่ว่าใบเฟิร์นเนี่ย
เขาโพสต์ว่าเขาตายเนี่ย ตอนยี่สิบสามพฤศจิกายนอันนี้เขาโพสต์ทวงเงินเห็นไหมบอก
ช่วยโอนเงินให้ด้วย นะเดี๋ยวจะอายเอานะครับ โอ๊ตบอกว่าอยากให้ใบเฟิร์นกลับมาเจรจากันนะครับ
อย่าหนีไปตายเลย คือไม่อย่างนั้นถ้าไม่มาเนี่ยเขาจะแจ้งความดำเนินคดีนะ
ขณะเดียวกันคุณสุชาดานะครับได้คุยกับต้นนะครับนี่เป็นอดีตแฟนของใบเฟิร์นนะครับ
ต้นบอกว่าเขาเลิกกับใบเฟิร์นไปสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากที่จับได้ว่าใบเฟิร์น มีโลกสามใบ
ใบเฟิร์นคบซ้อนทีเดียวสามคน หนึ่งในนั้นคือต้น ต้นก็เลยขอเลิก โดยช่วงที่คบกันอยู่เนี่ย ค่ะ
ใบเฟิร์นจะคุยแต่เรื่องเงินเงินทองทองตลอดนะ อ้างว่าท้องก็มีอ้างว่ามีลูกก็มี
คล้ายกับว่าจะให้ต้นเนี่ยเขารับผิดชอบเด็กในท้อง ล่าสุดมาหลอกขอเงินต้น บอกจะเอาไปจ่ายค่าห้องพัก
แต่สุดท้ายค่าห้องพักก็ไม่ได้จ่าย ก็เฮียโต้งบอกยังค้างอยู่เลย ก่อนที่จะหนีหายไป
ส่วนตัวตอนที่ได้ข่าวว่าใบเฟิร์นตายเนี่ยต้นบอกว่า ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าใบเฟิร์นจะตายจริง
เพราะว่าเขาสร้างเรื่องเก่งแล้วที่ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราต้นบอก
ผมขอชี้แจงหน่อยนะ พูดเอาไว้ก่อนกันเอาไว้ก่อน ผมไม่ได้อยากแฉใบเฟิร์นนะ ค่ะ
แต่ผมก็อยากติดต่อกับใบเฟิร์นเหมือนกันว่าผมอยากได้พระหลวงพ่อพัฒน์สามองค์ของผม
เนี่ยคืน ถามว่าให้ไปเหรอ อ่านี่ บอกมาเอาพระแล้วจะคืนให้อ่าอะไรเนี่ยแล้วเนี่ยเขาคุยกันเนี่ย
เอาเป็นว่าต้นบอกว่าใบเฟิร์นเนี่ย ขโมยพระหลวงพ่อพัฒน์เข้าไปสามองค์นะ
เขาไม่ได้ให้นะบอกขโมยเข้าไป
ถ้าเกิดเขาตายจริงญาติพี่น้องเขาต้องโพสต์อะไรในเฟซแล้ว
อะไรแล้วเรื่องศพอยู่ไหนอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่มีเลย
ตั้งแต่หลุดลงมาตั้งแต่แรกแต่ว่ารู้ข่าวอย่างนี้ก็ผมว่า ทีนี้เขาก็เหมือนตายทั้งเป็นแล้วครับ
ตอนนี้ ใช่ มีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมเพราะว่าเขาก็ยังแบบเหมือนติดค้าง
เราอยู่นะทั้งเงินด้วยทั้งพระที่เอาของเราไปด้วย ตอนนี้อยากจะได้พระอย่างเดียวครับ
อย่างอื่นไม่ไม่ได้ต้องการเลย เงินที่ให้ไปก็คือเราไม่ไม่อยากได้คืนแล้ว ครับตอนนี้อยากได้พระอย่างเดียว
แค่นั้น คือตอนนี้เอาเป็นว่าทั้งอดีตแฟนเก่าทั้งบรรดาเพื่อนๆของใบเฟิร์นเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อว่าเธอตาย เพราะว่าถามไปยังพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้ข่าว ค่ะ
คือถ้าคนตายทั้งคนจะมีแค่พี่สาวโพสต์แล้วก็ศพก็หาไม่เจอเหรอ เพื่อนๆก็เลยฝากบอกว่า
เฟิร์นถ้าฟังอยู่เนี่ย ลุกจากโรงแล้วก็มาใช้หนี้ได้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เจอตัวใบเฟิร์นใช่ไหม
ตั้งแต่โพสต์ว่าตายเนี่ย ยังไม่เจอฮะเราก็พยายามติดต่อทั้งวันตามเบอร์โทรศัพท์ที่มีอยู่นะครับ
ผู้ชมครับเป็นเบอร์ที่เพื่อนเขาให้มานะเพื่อนของใบเฟิร์นให้มาคือโทรไปครั้งแรกเนี่ย
สงสัยจะเป็นเบลอที่เบอร์ที่แปลกไงคุณสุชาดาโทรไป มีคนรับสายนะ แต่เสียงปลายสายเป็นผู้หญิงบอก
ไม่ได้ชื่อใบเฟิร์นนะชื่ออ้อม แล้ววางสายทิ้งเลย พอโทรไปใหม่ทีนี้ไม่รับแล้ว เพราะคงจะจำเบอร์ได้หรือยังไงก็ไม่รู้
อันนี้ อันนี้โพสต์ไว้เมื่อยี่สิบสองนะวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะฮะ ค่ะ คือยังยังไม่ตาย

แคปตอนเขาเพิ่งโพสต์แต่วันที่ยี่สิบสองอะไม่ใช่ว่าสองนาทีเมื่อกี้นะอันนี้ยี่สิบสองที่ผ่านมา
บอกปีนี้เป็นปีที่ห่วยแตกที่สุดแต่ฉันยังมีคนที่ฉันรักที่สุดเสียทั้งคนรักเสียทั้งลูก
เห็นไหมแถมยังต้องมาเจออะไรต่างนานาหลังจากนี้ขอให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ไม่ต้องมีเรื่องอะไรมากวนใจอีกส่วนใครที่มันจะคิดไม่ดี จะไม่ขออโหสิกรรมให้ใครทั้งนั้น
ขอให้เราหมดเวรหมดกรรมกันเพียงเท่านี้ ส่วนคนรักทั้งสามคนนี้จะอยู่ในใจฉันตลอดไป
ขอบคุณตัวเองที่สู้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ปิดเฟซไปเลย
จนยี่สิบสามพฤศจิกายน

ว่าตาย แล้วก็โพสต์รูปหน้าศพของน้องสาว
ที่มีวันที่ของวันมรณะเอาไว้

เผื่อใบเฟิร์นยังไม่ได้ตายอะค่ะ

นะก็ติดต่อกับเราได้นะฮะ
เผื่อจะอยากจะชี้แจงว่าเออไม่จริงเลยไม่ได้หนีหนี้
คนนั้นก็พูดไม่จริงคนนี้ก็โอ๊ยไม่ใช่หรอก
มันสื่อสารกันผิดพลาดอะไรยังไงหรือมีความจำเป็นยังไง

หรือว่าเบอร์ที่น้องสุชาดาเขาโทรไปก็ได้ที่
ที่ใบเฟิร์นบอกอะไรนะชื่ออ้อมอะเขาอาจจะชื่ออ้อมจริงก็ได้นะ
หรือถ้าเสียชีวิตจริงล่ะพี่อุ๋ยถ้าตายจริงอะ

ขอโทษที่เล่าเรื่องแบบ นี้ค่ะว่าน้องตายทิพย์ ใช่
เกิดเขาตายจริงพี่ก็ต้องขอโอโหสิกรรมเลย

คุณผู้ชมก็ไม่รู้เนอะคุณผู้ชมบอกเดี๋ยวนี้

ก็สงสัยก็มิ้วสงสัยไงแล้วถ้าเขาตายจริงอะ